คุณผู้ชมไปหาอะไรกินอร่อยกันดีกว่า

กินง่ายมีแค่ข้าวเหนียวตามไปก็อร่อยแล้ว
ร้านนี้เขาบอกว่าคิวยาวมากเลยนะ
ไปดูซิว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนติดตามในช่วงสบัดรอบกรุง

ร้านหมูปิ้งเจ๊วัน

หมูปิ้งร้านนี้เขาบอกว่าใช้สูตรรากผักชี
เป็นของทางร้านที่ย่างด้วยเตาถ่านแบบนี้
เนื้อหมูแน่นดึบเอาจริงนะดูไป

ภาษาอังกฤษแบบอธิบายความอาหารอร่อยที่เป็นแบบนี้

มันมีทั้งเนื้อมีทั้งมัน
สอดแทรกสลับกันเป็นเลเยอร์
โอ้โหน่ากินน่ากิน
ราคาหมูไม้ละสิบสามบาท
ไม่แพงนะข้าวเหนียวสิบบาท
บอกตรงถ้าเป็นผมจัดไปสักสิบไม้
ได้เลยนะเพราะว่ากำลังกินกำลังพอดี
แต่จะเล่าให้ฟังแบบนี้ถ้าอยากจะไปทาน

ทำไมอะ รอนิดนึงเจ๊วันแกทำคนเดียว
แล้วคนมาต่อคิวกันเยอะไง

ยังไงซะไปลองทานกันดู
แถวตรอกอิสรานุภาพเยื้องกับสนพระพลาชัยกรุงเทพ
เปิดอังคารถึงอาทิตย์หยุดวันจันทร์นะจ๊ะ

ไปกันอังคารถึงอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมง
ถึงสิบแปดนาฬิกายาวยาว

ถ้าจะโทรไปสอบถามเบอร์โทรเจ๊วันขึ้นให้แล้วนะ
ถ้าโทรมาภายในห้านาทีนี้จะได้ส่วนลดอะไรไหมค

ใครอยากซื้อหาเทาไปก่อน
เพราะบางทีเนี่ยมันต้องรอนานนิด นึงนะสะบัดรอบกรุงก็มีของมาฝากแบบนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ใช่
คู่กัดสะบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ